มันก็ยังต้องดำเนินต่อไปถ้าเราอยู่บนเวที
แต่ว่าสำหรับเวทีนี้กับหมอลำคณะดังแสดงต่อไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่าขณะทำการแสดงเนี่ยขโมยมาแล้วมากันหลายคน
ขโมยทรัพย์สินกันต่อหน้าต่อตาทั้งนักแสดงทั้งคนดูนะคะ
และคนอื่นที่เป็นพลเมืองดีไล่จับขโมยกันวุ่นเลยค่ะ
เวทีแสดงของคณะหมอลำระเบียบวาธศิลป์หมอลำดังด้วย

ขโมยก่อนจับขโมยก่อน หนึ่งในคนที่วิ่งไปจับเนี่ยนะคะ
ก็คือพระเอกดังด้วยนะคะแพทย์พีรพัฒน์เพราะว่าถูกขโมยกระเป๋าสะพาย
ข้างในเนี่ยมีเงินอยู่นะคะมีกุญแจรถยนต์มีบัตรสำคัญต่าง
แล้วคนอื่นที่เป็นนักร้องประจำวงก็โดนขโมยเหมือนกันนะคะ
จับขโมยก่อนนะคะเวทีต้องพักชั่วคราวนะคะ
คือเขาบอกว่าของเหล่านี้เก็บเอาไว้ในเต็นต์ผ้าใบ
ซึ่งเป็นห้องแต่งตัวของนักร้องและแดนเซอร์ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
บางคนก็กำลังอยู่บนเวทีบางคนก็แต่งตัวกันอยู่ในเต็นต์
แต่มีคนเห็นนะคะว่ามีผู้ชายต้องสงสัยสองคนเดินป้วนเปี้ยน
รอบเต็นท์แต่งตัวลักษณะมีพิรุธนะคะแพทพีรพัฒน์เนี่ยบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยตนเองทั้งเสียใจทั้งเสียดาย
ถ้าคนร้ายจะเอาเงินก็ถือว่าฟาดเคราะห์แต่ขอความเห็นใจ
ส่งบัตรเอกสารสำคัญมาทางปรายศนีย์ก็ได้นะคะผ่านไปผ่านมาเนี่ย
แสดงมาหลายที่ไม่เคยถูกลักขโมยของแบบนี้เลยค่ะ
แต่ว่ากระเป๋าผมเอาไว้ตรงนี้ครับ เขาน่าจะล้วงล้วงมาจากข้างนอก
ก็หยิบฉกเอาไปเลย ที่ผมคิดที่ผมคาดไว้นะครับ
คงไม่ได้เข้ามาข้างใน ถ้าเขาใจดีถ้าเขายังมี
ยังมีจิตใจที่ดีบ้าง ผมคิดว่าเขาน่าจะส่งมาทางไปรษณีย์
เพราะว่ามีบัตรประชาชนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็มีที่อยู่ของผมอยู่ในนั้นนะครับ
โอ้โหต้องเห็นใจเลยนะคะแสดงก็แสดงแต่ต้องจับขโมยจริง
มันเห็นคาตานะคะไม่อย่างนั้นจะเรียกตำรวจก็ไม่ทันนะคะ
ตำรวจตอนนี้ได้สอบถามรายละเอียดกับผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุ
หาเบาะแสในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
คือเขาก็ไปไล่กันแต่ไม่ทันเขาไปจากเวทีค่ะบางคนก็หนีไปหน้างาน
บางคนก็หนีไปกลางทุ่งนานะคะเนี่ยค่ะแหมเห็นใจจริงๆเลยค่ะ